พักนี้ ยังไงดีคะตรงนี้เป็นยังไงบ้าง

ก็สบายดีค่ะ แล้วก็ ติดโควิดค่ะเออทำอะไรอยู่
แล้วก็ มีธุรกิจค่ะ แล้วก็มีเดินแบบถ่ายแบบค่ะ อ่า

ก็มีคุยอยู่ค่ะ

ยังยังไม่ขอตอบ ค่ะ เอา
ปิดอยู่ยังไม่อยากเปิดหรือว่ายังไงครับ

มีแฟนได้ไหม ก็ค่ะ
อืม อะแต่ว่า เรื่องถามเรื่องพี่หนุ่มหน่อย
เขาโสดแล้ว เราคิดเห็นยังไงดีครับ
ก็ โสดแล้วก็ดีค่ะ แต่ก็

เราเป็นกำลังใจให้พี่เขาดีกว่าค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายดีกว่าค่ะ ค่ะ

คือครั้งนี้มาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วเนาะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายดีกว่า

ได้มีการส่งกำลังใจในข้อความหรืออะไร

ก็ มีค่ะก็มี ให้กำลังใจอะค่ะ ค่ะ เออ

คุยกับเขาว่ายังไงบ้าง ก็ยัง

เพราะอะไร แสดงว่า เรื่องที่ผ่านมาเรา ค่ะ

พี่น้องที่ดีต่อกันในวงการบันเทิง

ทั้งพี่ติ๊กแล้วก็ทั้งพี่หนุ่ม

เรียกว่ากลับไปคุยกันด้วยดีหรือเปล่า
ก็ถ้าตอนนี้ก็เป็นปกติค่ะ
เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการค่ะ

คุยกันบ่อยขนาดไหนคะ ไม่ค่ะ

ใช่ค่ะไม่ได้คุยกับใครเลย
ถ้าพี่ถามตรงๆเขาบอกว่าเราเป็นดามใจพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม

เออ

หนุ่มหนุ่มคนที่คุยนี่ใช่พี่หนุ่มไหมคะไม่ใช่เนาะ ที่บอกเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ ใช่พี่หนุ่มไหม ไม่ใช่ แน่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะก็มี เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย

แล้วหนูให้กำลังใจพี่หนุ่มยังไงบ้าง
ต้องให้กำลังใจต่อกันเนาะ ค่ะ ค่ะ

เราไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตแล้ว

ไม่โกรธไม่เกลียดให้อภัย

ตั้งแต่ไปบวชชีไปศึกษาธรรมะ

แล้วก็ใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิต
เขาหรือเขาขอโทษหนูกันยังไงบ้าง
หนูก็ขอโทษผ่านสื่อไปแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ไลน์ส่วนตัวหนูก็ขอโทษ

มาไหมครับผม ค่ะ ก็ แล้ววันนี้มันยังมีความ รู้สึกดีๆอะไร

ก็ต้องรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วค่ะ ค่ะ

เก่า ไม่รู้เลยค่ะเป็นเรื่องของอนาคต

อยากจะกลับไปตรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆเราคุยกับเขาบ่อยแค่ไหนยังไง ใช่พี่เขาโสดมันก็สิทธิ์ของพี่เขาที่จะคุยกับใครอะค่ะ ใช่ ค่ะ ที่ผ่านมา

ข้างบนเขากำหนดมาแบบนี้แล้ว
แล้วตอนนี้สถานะเรากับพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้าง
เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการค่ะ
ไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องของอนาคต
แล้วคนที่คุยกับหนูเข้าใจใช่ไหมคะ

ตามองไหมว่าอาจจะกลับมา return กันอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกค่ะ

ไหมคะ ด้วยใช่ค่ะ ตอนนี้เราเป็นห่วงอะไร

เดี่ยวแล้วทำงานหนักด้วย ฝากกำลังใจส่งให้พี่หนุ่มหน่อย เออ ก็เป็นกำลัง

ค่ะใช่ เจอเจอเจอกับแกบ่อย

ค่ะ ไม่เลยเหรอ จะได้มีโอกาสเจอกันไหมคะ หลังจาก ที่แยก แยกย้ายกันไป ทำแต่ งาน ค่ะ ไม่ ไม่เลย
คุยกันผ่านข้อความอย่างเดียว ยังไม่ลงรายละเอียด

ยังไง ยืนยันไหม
ก็เป็นเรื่องของอนาคตเหมือนกันอ่า

พี่ติ๊ก ที่เราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อืมอย่างนี้ เข็ดเข็ดกับคนในวงการมะ

พี่หนุ่ม แน่นอน นอน อะหรือว่าไม่แน่

ดูดูเราดูเรากักนะคะ

ค่ะ เออ โอเคไหมโอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ